จากเหตุการณ์ที่มีชายสองกลุ่มเขาไปเจอกันแค่เกิดการคอมเมนต์กันเฉยๆนะฮะแล้วก็ท้าให้มีการชกต่อยกันอีกฝ่ายเอาเพื่อนมารุมทำร้ายก็เจ็ดลุมหนึ่งทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายตอนนี้นะครับก็ได้รับบาดเจ็บกำลังเรียกตัวทางด้านของคนที่ไปรุมทำร้ายเขามาสอบสวนขณะที่ผู้เสียหายเองก็ยืนยันว่ามันเป็นการ
ชกต่อยกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคุณผู้ชม ตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีเดินทางเข้าไปเยี่ยมและสอบปากคำนายชาติชัยเพ็งคล้ายอายุสามสิบปีบาดเจ็บจากเหตุการณ์ถูกรุมทำร้ายร่างกายในปั๊มน้ำมันปตทริมถนนสายสุพรรณบุรีป่าโมกเหตุเกิดเมื่อวานครับ นายชาญชัยบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเนี่ยไปแวะที่ร้านอาหารนะ ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณเพียงหนึ่งกิโล แต่ว่าขณะที่กำลังออกจากร้านอาหารเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นไปเที่ยวร้านอาหาร ซึ่ง

กรูเข้าไปลงจากรถเข้าไปรุมทำร้ายเขาทั้งเตะทั้งกระทืบทั้งโอ้โหสารพัดจนเขาเนี่ยสลบไป เขายืนยันนะเขาไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีมาก่อนและไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเพิ่งมาเจอร้านอาหารฝั่งตรงข้ามกันมองหน้ากันคอมเมนต์กันและท้ากันต่อยแค่นั้นเองนะครับ ด้านพี่สาวของคนเจ็บบอกว่าครอบครัวเนี่ยเป็นห่วงนายชาญชัยอย่างมากเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยแพทย์เอ็กซเรย์สมองแล้วเนี่ยก็ไม่ได้พบเลือดคลั่งแต่ว่ายังคงต้องเฝ้ารอดูอาการอยู่ส่วนเรื่อง
คดีความก็ให้ตำรวจนั้นดำเนินการหาคนร้ายมาลงโทษดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป เบื้องต้นตำรวจก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทุกจุดนะฮะภายในปั๊มซึ่งพบว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุเจ็ดคนตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ